นายกเนี่ยพูดเรื่องอะไรในปีใหม่ปีนี้กันบ้างค่ะ

พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
ปีใหม่นี้ผมขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน

ก็บอกในรายการคืนความสุขให้คนในชาติ

บอกว่าการพักผ่อนในช่วงปีใหม่เนี่ย
หลายคนก็กลับไปเยี่ยมพ่อแม่เยี่ยมญาติพี่น้องครอบครัว
อยากจะขอให้เฉลิมฉลองอย่างระมัดระวัง
คือให้มีแต่ความสุขอย่าให้มีความทุกข์ตามมา

มันก็มักจะตามมาด้วยความทุกข์
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขจากการพักผ่อนในช่วงปีใหม่
แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดีภาพค่ะ

แล้วก็บอกมอบของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน
ด้วยการที่ออกกฎหมายต่างเข้มข้นขึ้น

แล้วก็การลดจำนวนของผู้ที่จะมา
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนท่านอื่น

นายกรัฐมนตรีพูดถึงมนุษย์เพนกวินด้วย

ที่เขาเรียกกันเนี่ยก็คือคุณเอกชัยวันแก้ว
เป็นชายที่มีความบกพร่องทางร่างกายก็คือไม่มีแขนสองข้าง

ชมมากเพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดี
ของการไม่ยอมแพ้และการสู้ชีวิตคิดบวกค่ะ
คุณเอกชัยเขาได้พิชิตยอดเขาคิลิมันจาโร
ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกาคุณ

เขาขึ้นไปพิชิตเพื่อวาดภาพพระบรมศาธิสลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ

ซึ่งสิ่งที่คุณเอกชัยอยากจะฝากบอกกับสังคมไทย

มาจากศรัทธาอันแรงกล้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

อย่าเพิ่งท้อแท้ตราบใดที่ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ

ปีนเขาไม่ได้ใช้ร่างกายเป็นหลักแต่ว่าใช้ใจ
ถ้าใจถึงอย่างอื่นก็จะตามมาเอง ส่วน
ถ้าใครเคยไปเทรคกิ้งหรือปีนเขาจะรู้เลยว่า

ง่ายเลยจริงต่อให้มีแขนอีกสี่ข้างก็ไม่ง่าย

แต่เขาบอกว่าเขาใช้ใจในการปีน
ครับแล้วก็ผลเอกประยุทธ์ก็เลยเอาประโยคของคุณเอกชัย

บอกอย่างนี้ขอเพียงมีศรัทธามีความหวังมีกำลังใจ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมอบให้แก่กัน
เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนในการปฏิรูปประเทศ

ถ้าทุกคนมีใจที่จะร่วมกันสามัคคีกันและไปถึง

นอกจากนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเนาะ

เรื่องของการปลูกพืชในสวนยางพารา

หลังจากที่ไปลงพื้นที่ในพื้นที่ภาคใต้
เรื่องของการรับฟังปัญหาโดยตรงจากประชาชน
บอกว่าทุกคนนั้นน่ารักทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุกอำเภอ
เพราะว่าเข้าใจได้ว่าจะทำอะไรให้บ้าง
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เข้ามาตรงนี้

ของนายกเองก็บอกว่าสนับสนุนให้มีการปลูกพืช

เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้ว
พอราคาตกเหมือนตอนนี้ที่ยางราคาตก

ก็ให้ปลูกกล้วยเหมือน เกษตรกร ที่ กล้วยหอมทองนะ คะ อืม กล้วยหอม ทองอะเนาะเออ ใช่

หรือว่าเป็นพืชสี่ชั้นก็ได้
โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงค่ะ
ครับนี่การที่ลงพื้นที่ไปตรวจที่สงขลาแล้วก็สุราธานี
ก็เอาตัวอย่างเหล่านี้แหละมาชื่นชม

ให้คนที่รับฟังรายการคืนความสุขให้คนในชาติเนี่ย

วันศุกร์แรกของปีได้รับฟังกันนะครับ

นอกจากนี้ค่ะสิ่งสำคัญที่หลายคน นี่ โอ้โหแทบจะจดกันเอาไว้เลยนะคะ ครับ อะฮะ
เอกประยุทธ์บอกเลยว่าจะให้ของขวัญตัวเองในปีนี้

โดยจะพูดให้น้อยลง

แล้วก็จะทะเลาะกับนักข่าวให้น้อยลงด้วย บอกว่าปีนี้จะทำตัวเป็น good guy เป็นผู้ชายแสนดีนะคะ เพราะ ว่า สอง ปีที่ผ่านมานายกบอกว่ารู้สึกว่าจะดุเดือดมากไปสักหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงเริ่มต้น แต่ปีนี้เนี่ยนายกบอกว่าจะเน้นไปในเรื่องของการปฏิรูป ซึ่งสิ่งแรกเลย ครับค่ะ อือฮึครับ